แต่ว่าเราดูเรื่องของคนดวงเห็งคนดวงดีคนถูกลอตเตอรี่กันหน่อย

ไปดูหลายท่านนะฮะไปดูผู้โชคดีเศรษฐีใหม่ที่ร้อยเอ็ดของเรากันก่อนนะครับ
ก็คือคุณสุรางกุลเขียวคีบรี
ท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่อบตวังสามัคคีนะครับที่อำเภอโพนทอง
กับสามีก็คือคุณพี่บุญเกิดเมืองแวงประหลัดเทศบาลตำบลโคกสูงอำเภอเดียวกันครับ
โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่ หกสิบห้า หมายเลขฮะ

ซึ่งตรงกับรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวานนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ทั้งสองท่านก็เอาสลากินแบ่งรัฐบาลไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สพสว่างอำเภอโพนทอง
ถือว่าเป็นเจ้าของตัวจริงแล้วนะครับ
เลขเด็ดที่มาของโชคก้อนโตนี้

ได้มาจากเลขโทรศัพท์ของตัวพี่เองนี่แหละ

โดยนำไปซื้อสลากจากพ่อค้าเร่ที่นำมาขายให้
ที่บ้านเช่าข้างสพสว่างเมื่อหลายวันก่อนนี้เอง

แล้วก็บอกอีกว่าปกติจะไม่ค่อยซื้อนะ

แต่ครั้งนี้เหมือนกับมีอะไรมาดนใจ
ก็คาดว่าโชคลาภครั้งนี้คงเป็นเจ้าที่ที่พักอาศัย
แล้วก็เจ้าแม่ย่าดำ

ก็เลยอยากจะซื้อสลากขึ้นมา
จากตัวเองกราบไหว้ขอพรเป็นประจำเลยนะครับ
ทีนี้จากที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชม
มาดูเศรษฐีใหม่ที่ระยองกันบ้างค่ะ
นั่นก็คือนางสาวสมนึกเจริญอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
แล้วก็เป็นแม่ค้าขายสับปะรดที่ตำบลพนานิคม
ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนั่นแหละค่ะ
ก็มาพร้อมกับญาติพี่น้อง
นำลอตเตอรี่ที่เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่๑

เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ

แล้วก็ดูสิคะสีหน้าสีตายิ้มแย้ม
พี่สมนึกเนี่ยบอกว่าซื้อลอตเตอรี่สองใบเนี่ย

ที่โรงโป๊ะอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

พอสับปะรดหมดก็เดินหาซื้อลอตเตอรี่ในตลาด
ตอนนั้นไม่ได้คิดไว้เลยนะว่าจะต้องเอาเลขนี้
ใช่แต่ตอนที่กำลังเลือกอยู่บนแผงเนี่ย

สลากลอตเตอรี่สองใบมันปลิวมาติดมือ
แบบนี้เขาเรียกว่าลาบลอยใช่ไหมอย่างนี้

ใช่พอมันมาถึงมือเสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงดีล่ะ

แล้วใครจะรู้ล่ะว่าเนี่ยเป็นเศรษฐีถูกรางวัล
วันหลังผมไปตามแผงผมจะรอให้สลากมันลอยมาหาผมบ้างนะ

บอกว่าก่อนจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝันนะฝันเห็นโบสถ์เห็นประสาทลอยอยู่บนท้องฟ้า

ไปหาซื้อรางวัลจนถูกรางวัลที่หนึ่งมาได้นะคะ
ทีนี้ก็ถามว่าได้เงินสิบสองล้านแบบนี้

บอกว่าจะเอาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคไต
แล้วก็จะทำทุนให้ลูกได้เรียนหนังสือ

ทำไมคนโชคดีถึงอยู่ภาคอีสานเยอะจัง

ไม่จำเป็นทุกภาคก็โชคดีได้

ใช่เป็นเศรษฐีรายใหม่เธอเป็นสาวแคดดี้นะ

ค่ายบชรสามหรือค่ายสมเด็จพระเอกาทศรษ
ก็คือคุณสิริมาจันอินอายุสี่สิบเอ็ดปี

อาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ซึ่งตามขั้นตอนหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะ
และครอบครัวก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สพเมืองพิสุนุโลก

สลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น
ซื้อมาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

เพราะว่าไปส่งลูกไปสอบที่จังหวัดนนทบุรี
หลังประกาศผลรางวัลก็นำสลากมาตรวจพบนะคะ

ในจำนวนเก้าใบที่ซื้อมาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง

พอรวบรวมสติได้ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปรับเงินรางวัลต่อไปนะ

ส่วนที่พระนครสิทธิยาอาจจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ใบ
คุณแล้วเนี่ยไม่น้อยนะ
หาซื้อมาจากไหนเลขท้ายสองตัวนี้
ก็ได้รับรางวัลเงินไป สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
คุณพี่ที่โชคดีนี้นะฮะก็นี่ก็คือนายสิทธิชัยนะครับ
ซึ่งเป็นคนโชคดีรับทรัพย์ได้ไปกราบกุมารเจ้าสัวเหงที่อาสม
รือศรีเนรธาตุพุทธคุณที่ตำบลโพแตงอำเภอบางไส
หลังจากถูกรางวัลเลขท้ายนี้แล้วนะครับ
เนื่องจากบอกว่ากุมารมาเข้าฝันบอกเลขเด็ดบอกตรงเลย
ก็คือ แปดสอง จากนั้นก็เลยตระเวนซื้อ
จนกระทั่งได้รับมาถึง๑๐๐กว่าใบนะฮะ
งวดก่อนก็ถูกรางวัลเลขท้ายมาแล้วเช่นเดียวกัน

ครั้งก่อนก็ถูกห้าสิบใบ

คราวนี้เยอะกว่าเดิมถูก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ใบนะฮะ
ใครยังไม่ได้ตรวจสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ก็ตรวจได้หน้าสองหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
รางวัลที่หนึ่ง สองหนึ่งแปดห้าห้าเก้า
เลขหน้าเจ็ดสองศูนย์และศูนย์หก

เลขท้ายสองตัวแปดสองนั่นเองนะครับ
หรือว่าใครอยากเข้าไปตรวจในเว็บไซต์ของกองสลากเขาก็ได้นะ

ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยัง
เดี๋ยวรอเราอีกรางวัลเอ๊ะเอ๊ะยัง จนจบ

คือแล้วบางทีแบบเอาใหม่ตรวจทานอีกรอบนึงดีไหม

แต่ว่าเขาจะขึ้นมาเลยว่าเลขนี้คุณดวงดีถูกรางวัล